ไปดูกันที่หนังกันบ้างค่ะคุณผู้ชมหลายคนโอ้ยน้ำตาแตกกันเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้
ใครที่เป็นคนรักสุนัขใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องน้องหมาแสนรู้ม่าหมาสี่ขาครับ
พระเอกของเรื่องน้องมะขามเนี่ยเขาตายไปแล้ว
ทำเอาบรรดาคอหนังนะคะรวมไปถึงคนรักสุนัขเศร้าไปตามกันค่ะ
หลังจากที่คุณพันธรรมทองสังผู้กำกับภาพยนตร์น้องหมาแสนรู้เรื่องม้าหมาสี่ขาครับ
โพสต์เฟซบุ๊คแจ้งข่าวมะขามน้องหมาพันธ์ไทยหลังอ่าน
คือก่อนหน้านี้หลายวันมาก่อนเนี่ยมีการขอรับบริจาคเลือก
ช่วยเหลือน้องมะขามกันเยอะเลยทีเดียวนะ
แต่ว่าตอนนี้มะขามกลับสู่สุนัขวดีโดยเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว
ต้องบอกว่าไปสบายอะนะคะ
ก็ขอบคุณมะขามมากที่สร้างความสุขให้กับคนดู
อันนี้ผู้กำกับเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ
รักเพื่อนฝูงรักความสามัคคีและรู้กระตันยู
ขอให้มะขามมีความสุขมากที่สุนัขวดีนะคะ

ก่อนหน้านี้การตายของมะขามเพียงวันเดียว
นักร้องนักแสดงหนุ่มที่เพิ่งเจอเรื่องดราม่าหมาดอย่างก๊อฟพิชยะเอง
ซึ่งก๊อฟเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเสียงคนภาคมะขาม
จะโพสต์ประกาศขอรับบริจาคเลือดอยู่เลย

ที่มีร่างกายแข็งแรงอย่างเร่งด่วนให้กับมะขาม
ที่อยู่ในวัยชราและก็ต้องเผชิญกับโรคตับอ่อนอักเสบอย่างรุนแรง
เม็ดเลือดแดงในเลือดต่ำมากจนต้องถ่ายเลือดด่วนค่ะ

เพราะว่าระหว่างที่รอการให้เลือดมะขามก็ไปสบายซะแล้วนั่นเองนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วคุณผู้ชม
ครับเนี่ยถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกเลยที่ใช้สุนัขเป็นนักแสดงหลัก

นี่แหละเจ้าตัวสีน้ำตาลนี่แหละหน้าหล่อเลย

โดยเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ ห้า เมษายนค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะ
กระแสวิจารณ์ด้านบวกแล้วก็รายได้ที่กวาดมาก
ไปถึงห้าสิบแปดล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ก็ให้มะขามไปดีเนาะ